ว่าหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเครื่องรางที่ชื่อว่ายามอมหอม เดี๋ยวนะ

นี่คุณเขาว่ามันเป็นเครื่องรางที่ตอนนี้นะหายไปนานกว่าสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบปี

ใช่ค่ะก็เลยมีผู้คนนะคะให้ความสนใจ
โดยนายพุทธิคุณก่อกองอายุ สามสิบ ปี เป็นชาวตำบลเวียงทองที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นี่แหละค่ะเป็นผู้
เป็นผู้ที่สนอกสนใจในพิธีกรรมนี้
ก็เลยนิมนต์พระสงฆ์สี่รูปมาประกอบพิธีสรุปยา
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพิธีกรรมการสืบสารทำเครื่องรางยามอมหอมนี่แหละ
คุณพุทธิคุณเนี่ยมีความสนใจด้านพุทธศิลป์เกี่ยวกับเรื่องคัมภีร์ล้านนาเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณ
ก็เลยได้การค้นพบเรื่องของการทำยามมอมหอมนี้นะคะ
ว่าถ้าใครมียามอมหอมติดตัวจะถือว่ามีสิริมงคล
แล้วก็พบว่าเครื่องรางนี้นะคะมีการบันทึกครั้งสุดท้ายเมื่อหนึ่งร้อยสี่สิบปีมาแล้วอะ
บันทึกไว้ในตำราโบราณแบบนี้คุณพุทธิคุณก็เลยอยากจะกลับมาสืบสารอีกครั้งหนึ่ง
เช่นดอกไม้จากขันครูในพิธีสำคัญที่เป็นมงคล
ดอกไม้ในขันครูหิ้งช่างส่อซึ่งมีเมตตามหานิยม
รวมไปถึงว่านมงคลที่มีในจารึกตำราต่าง
เอามาตำผสมกันในวันเป็งปุ๊ดคือวันเพ็ญนะคะ
แล้วก็นำมากดพิมพ์เป็นรูปวงกลมอย่างที่เห็น
เอาไปตากอาบแสงแดดเนี่ยไปตากอาบแดดเนี่ยนะ
ในวันสุริยุปราคาทำแบบนี้จนแห้งสนิทอะค่ะ

ยังต้องนำไปลงรักปิดทองทำในวันวิสาขบูชาด้วย
แล้วก็ต้องประกอบพิธีป้อนข้าวเอาขวัญในวันที่เป็นมงคล
คุณดูมันมีรายละเอียดหลายขั้นตอนมากจริงนะคะ
และทำมาจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยก็คือพิธีสรุปยาที่เห็นในภาพนี้นั่นเอง
เพิ่งประกอบพิธีกันไปไม่กี่วันนี้เองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมของชาวล้านนาโบราณ
ที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น
เพราะว่านี่เป็นการนำกลับมาสื่อสารกันอีกครั้งครับ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะ
ว่าเชื่อว่าจะช่วยทำให้ชีวิตเป็นสิริมงคล

หน้ามืดวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมสูดดม
พอแล้ว จะมาขาย